ในฐานะผู้จัดการทีมบอลหญิงทีมชาติไทยครับเป็นประธานในการจัดการ
เลือกเยาวชนหญิงในรอบแรกของโครงการห้องเรียนกีฬาครับ
ประเภทฟุตบอลหญิงซึ่งเป็นการนำร่องของคณะกรรมการการ
ศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพทครับ โดยเยาวชนที่เข้าร่วมก็มีการฝึกทักษะแบบมืออาชีพ
แล้วก็ได้เรียนฟรีด้วยแล้วก็มีอนาคตกับทีมชาติ
เพื่อสร้างนักเตะขึ้นมาเป็นตัวเลือกในอนาคต
โดยมีโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตทองเวียนครับ
หัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยเป็นวิทยากรในการคัดเลือก
โครงการห้องเรียนกีฬานะครับจะจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระศรีนครินทานะครับ สมุทรสาครนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับเยาวชนที่ผ่านรอบแรกจะได้เข้าคัดเลือกนะครับ
ในรอบสุดท้ายกับสพทจนได้สามสิบคนสุดท้ายต่อไปครับ